มาดูขีดเส้นใต้เมืองไทยเนี่ยนะคะวันนี้อาจารย์สุภาพจะพูดถึงสองประเด็นหลักๆเนี่ยนะคะ
วันนี้ประชุมสอบคอด้วยประชุมสอบคอชุดใหญ่
เดี๋ยวดูซิว่าจะมีการลดขั้นตอนมาตรการต่างของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทย

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือกระทรวงแรงงานเนี่ยเตรียมเสนอให้สบคนำเข้าแรงงานต่างด้าวแบบถูกกฎหมาย
จะได้ไม่ต้องลักลอบเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องโควิดด้วย
เดี๋ยวติดตามสองเรื่องนี้ได้จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์สุภาพสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ ท่านผู้ชมครับ ครับ
ขอสรุปผลลัพธ์ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบ
ในช่วงเปิดประเทศสิบวันเนี่ย รวมแล้วสามหมื่นกว่าคนครับ
ถ้าอยากรู้ว่าในจำนวนสามหมื่นกว่าคนเนี่ยมาจากประเทศไหนบ้าง
ดูกราฟหน้าจอ เอาประเทศหลักๆห้าประเทศที่เดินทางเข้ามาในเมืองไทยมากที่สุด
อันดับหนึ่งสหรัฐ สามร้อย สามพันแปดร้อยหกสิบสี่ คน
อันดับสองมาจากประเทศเยอรมันหรือถ้าเรียกให้ถูกก็เยอรมนี สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน
อันดับสามมาจากประเทศอังกฤษ
อันดับสี่มาจากญี่ปุ่น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม
อันดับห้ามาจากเกาหลีใต้
เกาหลีใต้เนี่ยส่วนหนึ่งบินตรงไปลงเชียงใหม่เลยนะครับ
เพราะว่าเขามาตีกอล์ฟกันเชียงใหม่ลำพูนอากาศดี
ในจำนวนสามหมื่นกว่าคน ตรวจพบผู้ติดเชื้อ เท่าไหร่ครับสามสิบกว่าคน
แปลว่าพบผู้ติดเชื้อไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามา
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไอ้ที่เราห่วงว่าเดี๋ยวเหอะเปิดประเทศจะเป็นช่องทาง
นักท่องเที่ยวเอาโควิดมาแพร่ในบ้านเราให้เกิดระบาดรอบใหม่ขึ้นอีกเนี่ย
ถ้าดูตามนี้ยังอุ่นใจได้อยู่ ยังอุ่นใจได้อยู่
มีประเด็นปลีกย่อย ที่นักท่องเที่ยวหรือคนไทยที่จะเดินทางกลับเข้ามา
ในเมืองไทยเนี่ยคือไอ้หนังสือรับรองการเดินทางเข้าประเทศ
มันวุ่นวายมันล่าช้า จนให้นักท่องเที่ยวบางส่วนต่างชาติเนี่ย
สายหัวยกเลิกการบินยกเลิกการจองโรงแรมไปก็มี
หรือแม้แต่การที่นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ย เขาตรวจเชื้อมาแล้วก่อนเจ็ดสิบสองชั่วโมง
แล้วมันก็เป็นเงื่อนไขให้นักท่องเที่ยวสายหัว เพราะว่าเมื่อตรวจแล้วเนี่ย
ต้องใช้เวลาอย่างน้อยหกชั่วโมงนะถึงจะทราบผล
ฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาพอตรวจแล้วเนี่ยเขาไปไหนไม่ได้
คุณต้องไปโรงแรมที่คุณจองมาไว้เท่านั้นแล้วต้องไปพักอยู่ในโรงแรมหนึ่งวัน
แงกอยู่ในโรงแรมก่อนเพื่อรอผลการตรวจ
อันนี้เขาก็ลองสำรวจดูว่านักท่องเที่ยวก็สายหัวเพราะเรื่องนี้เยอะ
ฉะนั้นการท่องเที่ยวโดยผู้ว่ายุทธศักดิ์สุพศร เขาก็เลยเสนอ
ล่าสุดที่เป็นข่าวเข้ามาก็คือสบคเห็นด้วยแล้ว

ทีนี้นอกจากเรื่องของนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ย
ตัวเลขที่น่าจับตามองมากในช่วงหลัง
ผมเนี่ยเป็นห่วงจริงนะเรื่องแรงงานต่างด้าว
ที่มันทะลักเข้ามาในช่วงเวลาที่เปิดประเทศ

กิจกรรมกิจการธุรกิจต่างก็เปิด

ไม่ทำอันนั้นไม่ทำอันนี้ก็ไม่ทำ

ลักลอบทะลักเข้ามาอย่างที่เป็นข่าวทุกวัน

เอาไม่อยู่ดูไม่ทันป้องกันไม่ทั่ว
แล้วสุดท้ายก็จบลงด้วยการปล่อยผี
นี่เขาเตรียมจะปล่อยผีอีกแล้ว

จะเสนอสบคเพื่อนำเข้าแรงงานต่างด้าวอีก

มันจะทำให้เป็นระบบล่ะคราวนี้

เขาเปิดรับสมัครแรงงานของเขาเอง
ให้เขาตรวจสอบของเขาเอง
ให้เขาทำสัญญากันเอง
ส่วนสถานทูตไทยในสามประเทศเนี่ย

แล้วก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้อง

ทั้งงานโดยงานด้านความมั่นคง

มงตม สภาอุตสาหกรรมหอการค้า
แล้วจะเอาเรื่องนี้เสนอต่อสบควันนี้

แต่ยังไม่รู้ผลออกมาเป็นยังไง

ที่มันลักลอบเข้ามาช่วงนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นแรงงานเดิมแรงงานเก่าที่เคยทำอยู่บ้านเราแล้วกลับบ้านไปในช่วงโควิดระบาด
เนี่ยเป็นคนใหม่ที่รู้เรื่องเข้าจากเพื่อนก็อยากจะเข้ามาทำงานบ้านเรา
แล้วที่เป็นข่าวก็คือว่า กว่าจะ ผ่านแดนมาได้เนี่ย ถึงแม้จะถูกจับ
แต่ว่าอย่างน้อยก็จ่ายเงินประมาณสองหมื่นบาท
ตัวเลขสองหมื่นบาทเนี่ยมันไม่นิ่งนะ
พอมาตอนนี้ต้องการแรงงานมากตัวเลขมันกว่าสองหมื่นแล้ว
ที่เป็นค่าค่าหัวกันเนี่ยเออ
ไม่รู้ว่าไปจ่ายใครค่าหัวค่ายนายหน้าเนี่ยนะ แต่ถ้าทำให้มันถูกกฎหมายเสีย

ที่จะเข้ามาทำงานในบ้านเราเนี่ยค่าใช้จ่ายก็ประมาณคนละหมื่นต้นเท่านั้น
ถ้าทำให้ถูกกฎหมายนะ ทีนี้ประเด็นเรื่อง
ที่ผมตั้งข้อสังเกตไปวันก่อนว่า
พอเข้ามาแล้วพอจับได้ต้องเอาไปตรวจเชื้อโควิด
แล้วไหนจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการฉีดวัคซีนค่าใช้จ่ายอะไรต่ออะไรอีก
เราไม่แย่เหรอในข้อตกลงที่จะยื่นไปสบคเนี่ย
ใครเป็นนายจ้างอยากได้แรงงานต่างด้าวพวกนี้
คุณอยากได้เท่าไหร่คุณก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายของคนเหล่านั้น
คุณอยากได้สิบคน ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับการตรวจหาเชื้อการฉีดวัคซีนของคนสิบคนเนี่ย
คุณเป็นนายจ้างอยากได้เขามาทำงานใช่ไหมคุณต้องรับผิดชอบ
อย่าไปผลักภาระให้เป็นค่าใช้จ่ายของรัฐของหลวงไม่เอา
ฉะนั้นนี่คือข้อกติกาที่กำลังจะกำลังจะประกาศ
ออกมาอีกสี่แสนกว่าคนก็เยอะนะครับ
ทีนี้ที่จะต้องขีดเส้นใต้ต่อท้ายคือ
แรงงานประมงครับ พวกที่ลงเรือไปหาปลาเป็นแรงงานประมงเนี่ย แรงงานประมงเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่
มาหลายปีแล้วครับ ท่านผู้ชมคงจำได้ว่าไอ้กิจการประมงหรือสินค้าจากการทำประมงของเราเนี่ย
มันถูกบีบถูกปิดล้อมมาหลายปีแล้ว จาก อี ยู จากต่างประเทศเพราะ เขากล่าวหาว่า
ไอ้การใช้แรงงานทำประมงเราใช้แรงงานต่างด้าวในกิจการประมงของเราเนี่ย
เราใช้แรงงานผิดกฎหมายเยอะ เราใช้แรงงานอย่างกระทาส
เข้าข่ายการค้ามนุษย์ แล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติ
เขาก็แอนตี้ว่าถ้าเราทำอย่างนี้เขาจะไม่ซื้อสินค้าประมงของเรา
มันก็ยุ่งสิครับ จำได้ไหมครับว่ารัฐบาลต้องเร่งแก้ปัญหาประมงกันทั้งระบบ
ทั้งเรื่องของแรงงานประมงทั้งเรื่องจัดระเบียบทำประมง
สอดคล้องให้เข้มงวดทั้งเรื่องการแก้ไขกฎหมาย
เกี่ยวข้องกับการทำกิจกรรมประมง สุดท้ายชาวประมงเดือดร้อนกันทั่วทั่วทั้งประเทศ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเอาทีนี้เมื่อจะฟื้นกิจการประมงกันใหม่
รัฐบาลเนี่ยเขาก็อยากให้คนไทยนี่แหละ มาเป็นแรงงานทำกิจการประมง
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยไม่เอาของเหม็นของหนักของสกปรกคนไทยไม่ทำ
รัฐบาลเขาก็เลยมีนโยบายที่จะจูงใจให้แรงงานไทย มาทำ ทำงานในด้านการประมง
คือจากนี้ไปเนี่ย เขาจะมีกฎเกณฑ์กติกาให้แรงงานประมงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ทำงานก็มีเวลาพักมีวันพักมีสวัสดิการ
มีการทำสัญญาว่าจ้างกันเป็นลักษณะ มีข้อเสนอว่าชักค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ย
ได้ตั้งหมื่นสองมากกว่าแรงงานขั้นต่ำทั่วไปซะอีก
แล้วทั้งหมดเนี่ยเขาจะเปิดรับสมัคร แล้วต้องผ่านการคัดเลือก
อันนี้ที่เกี่ยวข้องกับแรงงานประมงนะ
ฉะนั้นการฟื้นกิจการประมงตามกรอบกฎเกณฑ์กติกาใหม่เนี่ย
มันจะเป็นไปตามความมุ่งหวังที่นายกอยากให้เป็น
เป็นหัวข่าวว่าบิ๊กตู่ซัดคนไทยเกี่ยงงาน
ถ้าคนไทยทำงานเหล่านี้ได้เราก็ไม่มีปัญหาขาดแคลนแรงงาน
แต่มันก็มีประเด็นซ้อนที่นายกควรรู้ว่า
บางทีนายจ้างเนี่ยไม่อยากจ้างแรงงานคนไทย
เพราะค่าแรงมันสูงกว่าแรงงานต่างด้าว
แล้วแรงงานต่างด้าวที่ทำงานนานเนี่ยนายจ้างก็ไม่อยากได้
อยากได้ที่มาใหม่เพราะราคาราคามันถูกค่าจ้างถูก
เดี๋ยวนี้ค่าปั๊มเข้าไปในปั๊มเนี่ย
เราพูดกันไม่รู้เรื่องนะครับกับเด็กปั๊มเนี่ย
เพราะว่าเพิ่งมาใหม่มาจากพม่า
ฝึกเติมน้ำมันเป็นก็ก็จ้างมาอยู่ปั๊มราคาถูก

เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ